อีกหนึ่งคนที่เป็นคนดวงดีดวงเห็งแล้วมีความเชื่อ
เขาบอกว่าเขาถูกรางวัลและก็ได้โชคได้ลาบจากกุมารทองค่ะ

นี่คือโฉมหน้าของผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งดูตัวเลขแบบชัดไปเลย
ชื่อว่าคุณชุมพลตะคุณนะหรือว่าเขาเรียกกันว่าสับปะเหร่อเปิ้ล

ใช่ค่ะอายุสามสิบเจ็ดปีเท่านั้นเองนะเป็นเจ้าหน้าที่สับปะเหลอวัดสายไหม
ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานีให้สัมภาษณ์กันหน้าเมน
แบบนี้ค่ะคุณ คุณดูนะคะคือคุณพี่เขาเล่าให้ฟัง
บอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์วัดมายี่สิบปีแล้วแล้วก็ช่วยงานของทางวัดมาโดยตลอดเลย
อย่างงานศพไร้ญาติคุณชุมพลเองเขาก็ช่วยงานแล้วก็จัดการเรื่องของศพ
เสร็จสิ้นพิธีแล้วก็เชื่อนะว่าที่ตัวเองเนี่ยถูกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้
เพราะว่าทำความดีมาโดยตลอดไง จนล่าสุด คุณพี่เขาบอกว่าเขาได้กุมารทองมาจากหลวงพ่อออส
แล้วก็ชอบพูดคุยกับกุมารทองเนี่ยค่ะเอากุมารทองหลวงพ่อออสมาให้ดูแบบนี้
เขาชอบพูดคุยกับกุมารทองตลอดเลยคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะนะครับ
ก่อนที่เขาจะไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ยนะเขาฝันฝันว่ากุมารทองเนี่ยค่ะมาเข้าฝัน
แล้วก็บอกเขาว่าโอ๊ยหวยไม่ออกหรอกแปดห้าศูนย์
มันจะออกหกห้าศูนย์หรือว่าเก้าห้าศูนย์นั่นแหละ อ๋อเหรอ
นี่เสียงเสียงกุมารนี่แบบนี้เลยเหรอ

เสียงแบบนี้เลยเท่านั้นแหละพอตื่นปุ๊บนะคุณพี่เขาโอ้ย
รีบโทรไปหาแม่ค้าขายลอตเตอรี่เจ้าประจำทันทีเลย
บอกว่าพี่หาลอตเตอรี่ที่มีเลขตามนี้ที่ฝันไว้อย่างนี้
ให้ผมหน่อยขอยี่สิบใบ
ถูกต้องขอใบยี่สิบใบเลยเอามาเลยฝันแบบนี้เลย
จนกระทั่งช่วงเย็นของวันที่หนึ่งมีนาคมเมื่อวานนี้นะคะ
ขณะที่เขากำลังล้างเมนอยู่ที่วัดล้างไปฟังไป
สำหรับรางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกได้แก่นั่นแหละค่ะ
ปรากฏว่าเฮ้ยมันคือเลขที่เราซื้อไว้นี่นะ
นั่นแหละได้ยินเลขที่ออกลงท้ายด้วยหกห้าศูนย์ขึ้นมา
รีบไปหยิบลอตเตอรี่ของตัวเองที่ซื้อเลย
ปรากฏว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไปสองใบคุณชนะ
เป็นเงินทั้งสิ้นสิบสองล้านบาท
โอ้โหเฮดังมากดีใจสุด
รีบไปหาหลวงพ่อที่วัดแล้วก็บอกว่าหลวง
รวยแล้วรวยแล้วหลวงพ่อไปฟังเสียงคนดวงเฮงกันค่ะ
อันนี้เป็นลูกเทพของหลวงพ่อ
ได้บุญบารมีเกจิอาจารย์หลวงพ่อออส
มาร่วมยี่สิบปีมีวันนี้ได้ก็
พ่อหลวงพ่อครับและญาติพี่น้องทุกคนเพื่อน
ทำดีไม่มีจนหลวงพ่อออสท่านสอนไว้ครับ
มีเงินแล้วเนี่ยแล้วเรายังจะทำงานอยู่ไหม ทำครับทำปกติ

สบายเพราะเงินทองของมีค่าเป็นของนอกกาย

ครับ นี่ สุดยอดคุณพี่
พี่สับปะเหลอใจบุญใจดี

ทำความดีช่วยงานศพไร้ญาติ

ถึงแม้ว่าจะเป็นเศรษฐีหน้าใหม่
ถูกรางวัลไปสิบสองล้านบาทแล้วก็ตาม

ปรบมือให้กับความคิดดีของพี่เขาเลยนะคะ
และนี่ก็สงสัยว่าจะเป็นอานิสงส์แห่งความดี

ไปมา เผื่องวดหน้า

เรื่องของบุญเนี่ยน้องใบตอง

ควรจะทำด้วยความจริงใจ
อย่าไปหวังพงหวังผลแบบนั้น
นี่มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลมากเลย

เขาก็มีความเชื่อศรัทธาอะไรแล้วสบายใจ

แต่ว่าก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลเราก็รวบรวมเรื่องราวของคนดวงดีดวงเฮงมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน